ขับมาหลังจากนั้นไปชนกับแท่งเบรีเออร์ช่วงทางลงทาง
ด่วนงามวงวานจังหวัดนนทบุรีรถค่ะ

หลังรถไปไหนหลังรถอยู่ด้านหลังตรงนู้น

คนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้านหน้าด้วยกัน
เป็นแฟนสาวของตัวเองบาดเจ็บเล็กน้อย

ตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีรับแจ้งเหตุรถเก๋ง

จนรถขาดเป็นสองท่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางโค้งช่วงลงทางด่วน

ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ

ที่เกิดเหตุไปเลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของทางด่วนสอง
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอรถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้

ส่วนท้ายรถเกิดเพลิงไหม้ด้านหลังตรงนี้นะคะ
ท่อนหลังไหม้ดำหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พอไปถึงใช้น้ำยาฉีดดับไฟไว้ได้
ส่วนด้านหน้าของตัวรถอยู่ห่างออกไปสิบเมตร
โดยคนขับรถและแฟนสาว
ออกมานั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่สนามย่าใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทราบชื่อคนขับชื่อว่านายไทยพันธุรัฐ

ตามร่างกายไม่พบบาดแผลแต่อย่างใดเลยนะ
แต่มีรอยแดงที่คอด้านขวาเท่านั้นเองนิดเดียว
ส่วนแฟนสาวไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ
นั่งรอเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยนะคะ
สองคนเลยอยู่บริเวณสนามย่าข้างทางแบบนี้

ขับรถคันนี้ไปรับแฟนสาวเพื่อที่จะกลับบ้าน
ระหว่างขับรถมาตามทางด่วน
เพื่อเข้าสู่ถนนงามวงวานคือช่วงทางลงนะ
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งพอดี
โดยล้อรถไปเหยียบกับก้อนหิน
เขาบอกว่ารถมันเสียหลักถลายไปชนกับแท่งบารีเออร์

ช่วงนั้นถุงลมนิรภัยทำงาน
ส่งผลให้มองไม่เห็นทาง
สุดท้ายรถก็หยุดเอง
แล้วก็เลยถอดเข็มขัดนิรภัย
จากนั้นไปช่วยแฟนสาวออกจากตัวรถ
และโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนที่เขาและแฟนสาวรอดมาได้อย่างปฏิหาร

เพราะทั้งสองคนคาดเข็มขัดนิรภัย

เอารถเครนนะคะมายกซากรถออกไปไว้ข้างทาง
และทำความสะอาดถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ
พร้อมกับเชิญตัวในไทยคนขับรถไปที่โรงพัก

รวมทั้งจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

เป็นไปตามที่ในไทยคนขับรถอ้างหรือเปล่า

แล้วไปเหยียบหินจนทำให้รถเสียหลัก

เนี่ยนะคะถ้าถามกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเนี่ยอยากทราบว่าแขวนพระอะไร